เรามาตามสัญญาแล้วเพราะว่าขอเวลาไม่นานแน่นอน
คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูความเซ็กซี่ของหนุ่มกันบ้าง
หนุ่มคนนี้นะคะลดน้ำหนักลงไปได้ยี่สิบหกกิโลกรัม

ภายในเวลาแค่สองเดือนเท่านั้น

ฟิตจริงทั้งแผงอกกล้ามแขนกล้ามท้อง
โอ้โหดูคุณแต่ที่พูดมาดิฉันหมายถึงสองคนข้าง

แจ๊คแฟนฉันเขาลงทุนแบบว่าโอ้โหโหมออกกำลังกายอย่างเหลือเชื่อเลย
เป็นความทุ่มเทแล้วก็ความมีวินัยนะฮะ

ก็เริ่มส่งผลให้เห็นเขาโครงซิกแพครำไรอยู่เหมือนกันนะคุณนะ
ถึงแม้ว่าจะมีการเออเขม่าวพุงบ้างอะไรบ้างก็ตามเนาะ
แต่ก็ต้องเข้าใจเขาเขาก็อ้วนมาตั้งแต่เด็กเนาะ
แต่ลงเยอะนะคุณยี่สิบหกกิโลเลยนะ
แถมช่วงนี้คุณต้องดูเอว
เริ่มจะมีความโค้งความเว้าเหมือนกัน

พร้อมประกาศลั่นเลยว่าเดี๋ยวอีกหนึ่งปีเจอกัน
ให้เวลาอีกหนึ่งปีเดี๋ยวไปดูว่าแจ็คจะมีซิกแพคหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะเป็นเคล้าโครง
การออกกำลังกายจริงมันก็อยู่ที่เรื่องของ
วินัยความทุ่มเทความใส่ใจแล้วก็การดูแลเรื่องอาหาร

เห็นผอมอย่างนี้มันก็มีบางส่วนที่ควรจะลดเหมือนกัน

นี่คือดิฉันพยายามจะลดกินชาเย็นอยู่ยากจริงคุณผู้ชม
ใครมีเคล็ดลับดีบอกได้ทางไลน์
ลับความลดน้ำหนักลดความอยากอาหาร